สที่มีน้องที่โดนหลอกผ่อนใช่ไหม

และสุดท้ายจบลงด้วยการที่น้องนั้นตัดสินใจฆ่าตัวตาย
นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
เรื่องของบัญชีม้าแล้วก็คนที่กดเงิน
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับฝ่ายสืบสวนคุมตัวได้สามคนเมื่อวานนี้แล้วก็เตรียมออกหมายจับครับเป็นชาวเมียนมาเพิ่มเติมนะฮะ คือคุณผู้ชมครับตอนนี้มันไอ้เรื่องบัญชีม้าเนี่ยมันมีอยู่สี่แถวใช่ไหมมันแถวที่หนึ่งถึงสี่ นะครับ อืม ค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับได้อีกสามนะครับคือบัญชีม้าแถวที่สามแถวที่สี่แล้วก็อีกคนเนี่ยคือเป็นคนกดเงินนะฮะคุมตัวได้ที่เชียงรายแล้วก็มาสอบสวนนะครับที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้านะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับตำรวจนั้นจับได้แล้วสี่นะครับคนแรกคือนางสาวดอกแก้วอันนี้บัญชีม้าแถวแรกเลยแถวที่หนึ่งฝากขังไปแล้วตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับแล้วก็อีกคนนึงนางสาวสิริพรอายุยี่สิบปีคนนี้เนี่ยเป็นบัญชีม้าแถวที่สองยังคงหลบหนีอยู่ครับ
ทางพลตำรวจตรีชรินโกพัตตานะครับ ผู้บังคับการทางตำรวจสอทห้านะครับ
เปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำทั้งสามคนรับสารภาพครับ
ผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสองคนรับว่าเปิดบัญชีม้าแลกค่าจ้างบัญชีละ สามพัน บาท
แล้วก็เอาไปส่งให้กับผู้บงการที่ชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายได้ค่าจ้างครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาททำมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ซึ่งเงินที่กดออกไปแต่ละครั้งครับมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนนะฮะ
และเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมามียอดกดเงินออกจากบัญชีหนึ่งแสนกับอีก สี่พัน บาทรวมแล้วครับ
ตลอดหนึ่งเดือนกดจากบัญชีม้าไปแล้วคุณผู้ชมครับเกือบล้านนะฮะ
การสอบสวนยังทราบ ถึงแผนของเครือข่ายมิจฉาชีพนะครับ
ลักษณะคือหลอกขายสินค้าไอทีราคาถูกครับซึ่งต่างจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยมีการจ้างเปิดบัญชีม้าแถวที่หนึ่ง
เพื่อทำธุรกรรมออนไลน์พื้นที่อื่นมีคนจัดหาบัญชีม้ามาขายให้เครือข่ายมิจฉาชีพแล้วก็จะมีแถวสองแถวสามแถวสี่อีก
ซึ่งแถวสอง สาม สี่เนี่ยจะใช้เยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงกับชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับจะได้ง่ายต่อการควบคุมเพื่อจะจ้างคนไปกดเงินในพื้นที่ฝั่งไทย
ของโครงสร้างการจัด ของขบวนการ ในเรื่องของการหลอกขายสินค้า นะครับ ว่าต้นทางเนี่ยน่าจะมาจาก ชายแดนนะครับ แล้วก็การดำเนินการในส่วนนี้โครงสร้างการจัดเขาจะมีตั้งม้านะครับ ม้าแถวแรกเนี่ย
จะเป็นเรื่องของการเปิดโดยใช้แอปนะครับ ส่วน สอง สาม สี่ แล้วก่อนไปถึงคนกดเงินเนี่ยจะใช้เยาวชนนะครับ เพื่อที่จะให้คนบริหารเงินเนี่ยสามารถที่จะตามได้ว่าเป็นคนคนพื้นถิ่นนะครับ แต่ในส่วนของคนที่ แต่ในโครงสร้างในเรื่องของคนบริหารบริหารเงินเนี่ยก็คือ รับจากคนที่กดเงินแล้วส่งชายแดนไปให้ไปให้ไปให้บอสเขานะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับทางตำรวจสอทห้านะครับมีการคุมตัวนางสาวณัฐนิชาสุขศรีซึ่งเป็นคนกดเงินแล้วก็มีบัญชีม้าแถวสามแถวสี่ก็คือเยาวชนอายุสิบแปดกับสิบเก้าปีครับไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ
ที่มีการคุมตัวออกไปครับทางผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามข้อเท็จจริงนะฮะทุกคน

น้องคะเราเรารับจ้างเนี่ยกี่ครั้งแล้วอะคะที่เราทำ เราอยากชี้แจงอะไรหน่อยไหมพี่เราทำมากี่ครั้งแล้ว แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปทำแบบนั้น เราเรารับจ้างแบบกดเงินหรือ

บัญชีอย่างเงี้ยบ่อยไหมอะคะ เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลย ทำไมถึงตัดสินใจไปทำอย่างนั้นครับ ทำบ่อยไหม มีมีอะไรอีกอยากชี้แจงอะไร
คุณผู้ชมครับทวนตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าคนกดเงินโดน
จับไปแล้วนะครับบัญชีม้าแถวหนึ่ง สาม สี่โดนจับไปแล้วตอนนี้คือ
นางสาวสิริพรลำปีนะฮะเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรม
ราชครับเจ้าของบัญชีม้าแถวที่สองหลบหนีล่าสุดตำรวจบอกว่าน่าจะไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับ
ตอนนี้กำลังประสานอยู่ในการติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีนะครับนี่เป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับ